เป็นภาพที่น่ารัก

แล้วก็เป็นภาพน้องโพตอนเด็ก

แยกไม่ออกเพราะหน้าเหมือนกันมาก

แล้วก็คุณแอนภรรยาของพี่คริสจัดบ้าน

ถอดแบบพ่อมาเป๊ะเลยกับน้องโพนั่นเอง

ตอบไม่ได้ อ่าซ้าย

นั่นแหละค่ะคุณแอนก็โพสต์ขำแซวตัวเองว่า
แม่ว่าหนูเหมือนแม่มากกว่านะ

ดูหลักฐานจากภาพค่ะคุณผู้ชม
แต่เอาจริงดิฉันว่าเหมือนคุณพ่อคุณแม่
ผสมผสมกันแต่หลักก็น่าจะเหมือนคุณชาคริสมากกว่านะคะ
น่ารักจริงเลยเหมือนแม้กระทั่งทรงผมอะ
แสดงว่าโตมาต้องหล่อเหมือนคุณพ่อแน่นอนนะจ๊ะ